คุณผู้ชมค่ะชวนคุณผู้ชมค่ะมาร่วมสนุกร่วมรับสุขปีขานไปกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ไปกับกิจกรรมขานรับความสุขปีขาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
แค่บอกพวกเรามานะว่าคุณจะขานรับความสุขปีขาน
ไปกับดาราคนโปรดด้วยกิจกรรมอะไรถ้าคุณผู้ชมยังคิดไม่ออก
วันนี้ขวัญมีไอเดียไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะมารับความสุขต้อนรับปีขานกันนะคะ
กับกิจกรรมขานรับความสุขต้อนรับปีขาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ง่ายเลยนะคะ เพียงแค่บอกเรามาค่ะ ว่าคุณจะขานรับความ
สุขปีขานนี้กับดาราคนไหนด้วยกิจกรรมอะไรอย่างขวัญเอง
นะคะจะชวนคุณบอยปกรณ์เนี่ยไปเที่ยวกระบี่กันสักหน่อย
จะได้ไม่แห้งเหี่ยวหัวใจทั้งเรือนขวัญและ
ก็คือคุณบอยปกรณ์นะคะ ส่งมาหาเรานะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
มีรางวัลให้คุณด้วยนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ

คุณผู้ชมค่ะชวนคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกันได้เลยนะคะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ หกสี่ ไปถึง เจ็ด มกราคม หกห้า
กิจกรรมไหนแซ่บสร้างสรรค์นะเรามีรางวัลให้เพียบเลย
กระเป๋าผ้ากระติกน้ำนะคะแม้สุดคูล
รวมไปถึงจ้ากระเป๋าเดินทางด้วยนะคะ
แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีค่ะ
ทางเพจบันเทิงไทยรัฐในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
คุณจะขานรับความสุขปีขานไปกับดาราคนโปรดด้วยกิจกรรมอะไร
อย่าลืมร่วมสนุกกันเข้ามานะคะ ใช่แล้วค่ะ